หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการร้องเรียนเกิดขึ้นนะฮะ
มีครูผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่อายุสี่สิบสี่ปี
เป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยด้วยไปร้องกับศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดชุมพร
บอกว่าเธอเนี่ย แอบคบหาอยู่กินมีสัมพันธ์ลับ กับผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ค่ะ ต่างฝ่ายต่างก็มีครอบครัวมีลูกกันแล้วล่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้หย่ากันทั้งคู่นะครับแต่ก็มาคบกันคบกันอยู่เป็นสิบปี
ถึงขั้นที่ผอโรงเรียนเนี่ย บอกให้เธอไปตัดผมสั้น
ให้ดูเหมือนธอมหน่อยแบบเนี้ยค่ะไปไหนมาไหนคนจะได้ไม่จับผิด
เธอก็ทำเอาอะไรมารัดหน้าอกให้มันดูลักษณะเหมือนเป็นธอม
แต่เธอไม่ได้เป็นแต่สุดท้ายแล้วพอคนนี้กลับไปมีผู้หญิงคนอื่น
ซึ่งก็เป็นครูอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดเดียวกันนี่แหละ
ก็เลยมาร้องเรียนเพื่อจะขอความเป็นธรรมนะฮะเพราะว่าถูกกลั่นแกล้งถึงขั้นที่
อาจจะไม่ได้ทำงานต่อเพราะเธอเป็นครูอัตราจ้าง อ่าแล้วก็ถูกให้ไปบังคับว่า
จะต้องเซ็นยินยอมจะไม่ไป ตามราวีมีเรื่องมีราวอะไรกับพอ
โรงเรียนคนนี้อีก เนี่ยนะฮะ ตกลงแล้วเออแล้วมันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวต่างหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาจะว่ายังไงกับกรณีแบบนี้นะครับ ผู้ที่ไปร้องเรียนนะครับก็คือว่า
ที่ร้อยตรีหญิงชนกประพัฒน์รัตนประเสริฐอายุสี่สิบสี่ปีนะ
หรือว่าครูส้มนะฮะเป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสวี
เป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยชุดปัจจุบันด้วยนะครับ เธอ บอกว่า
นะครับแล้วเธอก็ถูกกลั่นแกล้งถึงขั้นอ่า
จะต้องย้ายออกจากโรงเรียนนะเพราะว่าพอไปฟ้อง
รองผอสำนักงานเขตพื้นที่การการประถมศึกษาของจังหวัด
ซึ่งกำกับดูแลเรื่องของโรงเรียนนะ
เธอก็ถูกเรียกไปให้ทำหนังสือข้อตกลงว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับผอ.
ใช่ค่ะเธอบอกว่าไม่มีการสอบสวนข้อเท็จจริงซะด้วยซ้ำ
อยู่ดีก็เรียกให้ไปทำหนังสือเลยว่าอย่ามายุ่งกับพอคนนี้อีกอะไรแบบนี้
เธอก็ต้องยอมเซ็นเพราะมันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เธอจะต้องได้รับการเซ็นสัญญา
ในฐานะครูอัตราจ้างต่ออีกถ้าไม่เซ็นเดี๋ยวพอไม่เซ็นให้แล้วยุ่งเลยเนี่ย
ลองฟังเสียงที่ไป ให้ข้อมูลกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพรไว้หน่อยนะฮะ ปกติแล้วรองต้องเคลียร์ถูกไหมถูกไหมน้องต้องเอออย่าทะเลาะกันนะคุณก๊อฟกันต้องแบบว่าเออให้ดีกันนะไม่มีค่ะพี่เรียกไปแล้วนั่งอย่างนี้เลยรองอย่างนี้ผอสมชายนั่งนี่พี่นั่งนี่ ท่านผอสมชายต้องการอะไรครับ
ถามไปเลยถ้าเขาเตรียมมันมาสามวันแล้วนะ รองบอกว่าผมต้องการให้เขาอย่ายุ่งเรื่องส่วนตัวของผมผมจะคบใครก็เรื่องของผมรองบอกว่าเอาหนูตกลงไหมทำอย่างนี้นะ ถ้าหนูตกลงก็เซ็นข้อตกลงเลย
พี่ก็ยอมพี่โดนบีบอะผอสบายใจแล้วนะเขาจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวผอแล้วนะ
น้องคิดว่าไงพูดต่อหน้าพี่อย่างนั้น
ครูส้มบอกว่าก็เซ็นไปยี่สิบสามเมษานะแล้วก็ รับปากกันไว้เนี่ยแหละนะ
ก็หวังว่าเออเหตุการณ์มันคงจะดีขึ้น
แต่ปรากฏว่าพอเช้า ยี่สิบห้า เมษาเป็นกำหนดวันที่ต้องเซ็นสัญญาจ้างในฐานะครูอัตราจ้างต่อ
เขาอยู่โรงเรียนเดียวกันนะครูส้มกับพอเนี่ยนะครับที่ว่าคบหาอะไรกันอยู่เนี่ย
ถ้าเก่งนักก็ไปหาคนอื่นมาเซ็นให้ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องทำงาน
ก็ออกไปเลย อืมเหมือนกับบีบให้เธอออกจากโรงเรียนไปเลยอะ

ก็เลยต้องมาร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดนะครับ
จังหวัดชุมพรนะครับที่ครูส้มทำงานอยู่นะแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้ที่ถูกพาดพิงถึงเขาดูแลอยู่นะครับ
วันนี้ก็ห้องปิดเงียบฮะห้องผอก็เจอรองผอนะครับก็คือนายนรงชัยเกิดเนธนะครับ
บอกว่าพอไปราชการต่างจังหวัด ซึ่งทางนายนรงชัยรองผอ บอกว่าก็รู้จักกับทั้งสองคนนะ
ทั้งครูส้มแล้วก็ผอแต่ถ้าถามว่าทั้งสองคนสนิทสนมกันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันขนาดไหนเนี่ย
อันนี้ไม่ทราบ เห็นแต่เพียงว่าทั้งสองคนมักไปทำกิจกรรมร่วมกันมียิงปืนมีขี่จักรยาน
แต่ก็ไม่เคยเห็นไปไหนกันสองต่อสองเวลาไปไหนก็ไปเป็นหมู่คณะ
แล้วส่วนตัวทางผอก็ชื่นชอบเรื่องกีฬายิงปืนอยู่แล้ว
เขาอยู่ด้วยกันเพราะว่าลูกของพอก็เป็นเพื่อนกับลูกขาวผม
ยิงปืนอะไรด้วยกันคือก็รู้ว่าคนในทีมงานแล้วก็ถ้าในลักษณะอะไรว่าเขาก็ไปเป็นกลุ่มนะเขาไม่ได้ไป เป็นคู่เลย
ที่เคยเห็นน่ะนะเพราะว่าผอก็มีครอบครัวมีลูก
ก็ท่านรองพอนโรงชัยเกิดเนธนะครับก็ยังบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าถ้าจะให้พูดถึงเรื่องการผิดศิลธรรมมีครอบครัวกันแล้วแล้วก็มาคบกัน
แม้ว่าจะแยกกันแต่ยังไม่ได้หย่ากันอะไรพวกนี้เนี่ย ถ้าเป็น ความจริงนะเกี่ยวกับเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยกันมา
ก็ถือว่ามันก็ผิดวินัยมันก็ผิดศิลธรรม เพราะทั้งคู่ก็มีครอบครัวมีลูกมีเมียมีสามีกันหมดแล้ว
แต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ต้องให้ทั้งคู่ออกมาชี้แจงกันเอง
คือทางทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อท่านผอนะฮะอยากจะให้ชี้แจง
จะได้ชัดเจนว่าเออมันเป็นยังไงแต่ว่ามีเบอร์แต่ก็โทรไปก็ไม่รับเลยวันนี้
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะคือจริงแล้วเนี่ยมันมีระบุไว้ในข้อกฎหมายเลย
ถ้าหากว่าข้าราชการมีพฤติกรรมที่เป็นความผิดในลักษณะของเชิงชู้สาวก็จะสามารถเอาผิดทางวินัยได้
จะมีบทลงโทษทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไป
คุยกับผู้มนุยการเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาชุมพร
สองนะคะนายอดุลเงินศรีซึ่งพอเขตพื้นที่การศึกษา
ก็บอกว่าได้ทราบเรื่องนี้แล้ว ก็ได้รายงานเหตุการณ์ที่
เกิดขึ้นให้กับผู้บังคับบัญชาระดับจังหวัดรู้แล้วตอนนี้
ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพรที่ครูส้มไปร้องเรียน
ศูนย์ดำรงธรรมยังไม่ได้ส่งเรื่องไปที่เขตการศึกษา
ก็เลยยังไม่รู้รายละเอียดแต่ว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ปรึกษาจากหลายฝ่ายเห็นว่าต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบ
ข้อเท็จจริงแล้วล่ะครับก็เมื่อมีการประชุมครูในทุกทุก
ครั้งเนี่ยได้มีการกำชับอยู่ตลอดทางผอเขตพื้นที่การ
ศึกษาบอกแบบนี้นะกำชับตลอดหลักๆสองเรื่องเรื่องทุจริต กับ
เรื่องชู้สาวอันนี้จะไม่ยอมถ้ามีหลักฐานชัดโทษวินัยที่
รุนแรงที่สุดก็คือถึงขั้นให้ไล่ออกก็อยู่ที่การพิจารณาว่าผิดมากผิดน้อยยังไงแล้วแต่กรณี ไม่ว่าจะรู้โดยช่องทางใดที่มีความชัดเจนว่าชัดเจนเนี่ยเราก็ต้องต้องสอบหาข้อเท็จจริงว่าจริงหรือไม่จริงที่มีข่าวออกมา ถ้าเป็นครูเนี่ย ลักษณะ
ของชู้สาว ลักษณะของเล่นการพนัน ลักษณะของช่อโกง
ของเราค่อนข้างจะมีโทษรุนแรง ส่วนกรณีที่ครูส้มไปร้อง
เรียนเนี่ยนะคะผู้มนุยการเขตพื้นที่การศึกษาก็บอกว่าเรื่องนี้
เนี่ยก็เดี๋ยวรอดูตัวเองถ้าเกิดว่าครูส้มบอกว่าไม่ได้รับ
ความเป็นธรรมจากตัวเองเนี่ยนะซึ่งตัวเองอยู่เป็นพยานอะนะ
ตอนที่ทำสัญญากันเนี่ยนะคะว่าไม่ให้ครูส้มไปยุ่งเกี่ยวกับ
มนุยการคนนี้อีกก็ยืนยันว่าขณะเกิดเรื่องมีการโพสต์
เฟซบุ๊กว่ากันไปว่ากันมา ก็เลยเรียกทั้งคู่อะค่ะทั้งครูส้ม
แล้วก็พอเนี่ยมาตกลงกันมาเคลียร์กันกับรองผู้อำนวยการ
เขตอีกคนในวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาก็ให้ตกลงกันเองทาง
เขตก็จะไม่ดำเนินการอะไรก็แค่นั้นยืนยันว่าในการตั้ง
คณะกรรมการสอบตัวผอเขตคนนี้จะไม่อยู่ในชุดคณะกรรมการ
สอบเพราะผอเขตคนนี้อยู่ในเหตุการณ์ที่ทั้งคู่เขาเซ็น
ตกลงกันนะคะเมื่อยี่สิบสามเมษายนก็เลยคณะกรรมการชุดใหม่ที่จะ
มาสอบข้อเท็จจริงอะไม่ร่วมด้วยกลัวจะเป็นข้อคอรหา เที่ยวลงไปในเฟซในไลน์นะครับก็มันเหมือนกับว่า จะยิงกันบ้างจะอะไรกันบ้างนะ ถ้าเกิดทีนี้ท่านรองก็ เขาเข้ามาหาท่านรอง พอมาหาท่านรองท่านรองก็บอกว่า ครับ

ว่าถ้างั้นสร้างข้อตกลงกันเราเอง ออก ร้อง

ค่ะคุณผู้ชมจากแหล่งข่าวคนนึงนะคะที่เขารู้เรื่องนี้เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ผอคนนี้พยายามจะเปิดตัวว่ามีรักใหม่มาสักพักนึงแล้วนะ อืม
พาครูที่เป็นรักใหม่มานั่งถึงที่โต๊ะทำงานของตัวเองที่โรงเรียนที่เขาสอนอยู่
หลังจากนั้นผอคนนี้ ได้นัดครูสาวมาพบในโรงเรียน
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจปืน แล้วก็มีการเถียงกันทะเลาะกัน
สุดท้ายผอโทรไปบอกตำรวจว่าไม่ต้องมา
หลังจากครูส้มพบว่าโทรศัพท์ที่ซื้อให้ผอมีรูปครูสาวอีกคน
แล้วผอก็เลยเอาโทรศัพท์มือถืออันนี้แหละปลาใส่ครูส้ม
หน้าเพื่อนครูคนอื่นอื่นที่อยู่ด้วยกัน ซึ่งมีหลักฐานการแจ้งความนะคะ
เรื่องของการปลาโทรศัพท์มือถือเนี่ยจนมามีเรื่องของการเซ็นสัญญาตกลงกันว่า
ไม่ยุ่งเกี่ยวกันจนครูส้มต้องออกมาร้องเรียนเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้
มีครูคนนี้ที่เป็นครูอัตราจ้างคนนี้เขาก็อยู่ในเหตุการณ์
เขาเป็นแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา ทีมข่าวของเราก็เลยตามหา ครับ
คุณครูของโรงเรียนประถมในอำเภอสวีที่ถูกพาดพิงว่าเป็นรักใหม่ของผอคนนี้นะคะ
แล้วก็บังเอิญไปเจอครูสาวคนนี้เข้าจริงนะคะ ทีมข่าวเราไปเจอมานะคะ อ๋อเลยฮะ
ก็พยายามจะถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ครูสาวคนนี้บอกแค่ว่า ครับ
ไม่รู้ไม่เห็นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ชี้แจงอะไรเลย อืม พี่ไม่พูดค่ะก็คือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่ไง เนี่ย
มาสั้นแค่นี้ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่นะไม่รู้ไม่เห็นอะไรนะคะ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงก็ได้
ใช่ใช่ต้องมีการตรวจสอบ
เรื่องนี้มันก็ยังไม่ชัดว่าตกลงฝ่ายไหนเป็นอะไรยังไงกันแน่ใช่ไหม
แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาจากแหล่งข่าวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของรักสามเศร้าในครั้งนี้
มีแหล่งข่าวให้ข้อมูลมาว่าเมื่อสี่ปีก่อนนะคะ
คุณครูที่เป็นรักใหม่ของผอคนนี้เคยมีประวัติเรื่องชู้สาวมาก่อนด้วย
เป็นเรื่องชู้สาวระดับผู้บริหารในวงการข้าราชการครูแล้วก็ในระดับครูด้วยกัน
เรื่องแดงถึงขั้นต้องลาออกก็มี
ก่อนที่จะมาถูกต้นสังกัดสั่งย้ายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงจากเขตพื้นที่เดิม
อยู่อีกเขตพื้นที่หนึ่งในโรงเรียนนี้ของอำเภอสวีค่ะ
เหมือนกับครูสาวคนนี้ที่เป็นรักใหม่ของผอมีประวัติเรื่องชู้สาวมาหลายเรื่อง
หลายเหตุการณ์แล้วก็ถูกสั่งย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนในอำเภอสวี
ก็คือโรงเรียนล่าสุดที่มาสอนซึ่งตรงนี้ทางครูสาวหรือว่าครูส้มที่เขามาร้องเรียนเนี่ยนะคะ
ก็บอกกับเราว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมครูสาวที่เคยมีเรื่องชู้สาวมาตั้งหลายครั้ง
เคยผิดวินัยของข้าราชการครูแต่ยังอยู่ในระบบข้าราชการครูได้จนถึงทุกวันนี้
เคยมีประวัติเรื่องชู้สาวตั้งแต่โอ้โหระดับผู้บริหารระดับครูด้วยกันถูกสั่งย้ายแล้วก็ยังเป็นครูอยู่อะ
ส้มก็เลยบอกว่าอยากจะให้กระทรวงศึกษาธิการตรวจสอบเรื่องนี้ให้ด้วย
แต่ยังเป็นการร้องเรียนอยู่นะฮะ ต้องรอการตรวจสอบว่าตกลงแล้วความจริงมันเป็นยังไงกันแน่นะใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นแค่ฝั่งครูส้มที่ออกมาร้องเรียนออกมาเปิดเผยนะครับ
ทีนี้มาดูหน่อยว่าถ้าอีกส่วนหนึ่งล่ะเพราะว่าครูส้มผู้ไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพรเนี่ย
เขามีสถานะเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยด้วยนะครับแล้วเออถ้าไม่เกี่ยวกับทางเรื่องของวินัยครูเนี่ยเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยถ้าเป็นเรื่องลักษณะแบบนี้ มันจะมีผลอะไรไหมค่ะ
ใช่เพราะก่อนหน้านี้ครูส้มบอกว่าได้เงินจากทางสมาคมยิงปืนเพราะเขาเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติปีหนึ่งเป็นล้านล้าน

เบี้ยเลี้ยงเป็นล้านแล้วเอาเบี้ยเลี้ยงเหล่านี้ไปปลนเปลือผอไงไปรักเขาไปปลนเปลือซื้อปืนให้อะไรให้
ซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ให้คือนี่ครูส้มเขายอมรับเลยเขาปลนเปลือให้หมดเลย
จันทรุเบกษานะฮะอ่าเพราะว่าทางฝั่งของสมาคมเนี่ย
เราเจอท่านอุปนายกสมาคมนะครับ ซึ่งนายชลิตรัตน์บอกว่าก็ยังไม่รู้รายละเอียดเรื่องนี้นะ
แล้วก็ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยก่อนหน้านี้เคยเจอ นักกีฬาที่เป็นข่าวเนี่ย
ก็คือครูส้มเนี่ยเห็นตัดผมสั้นทีแรกยังคิดว่าเป็นธอม
แต่จากการสอบถามไปทางเลขาของสมาคมกีฬายิงปืนที่มีโอกาสคลุกคลีกับนักกีฬาอยู่บ่อย
ทราบว่า ถ้าโดยปกติแล้ว ครูส้มนักกีฬายิงปืนทีมชาติคนนี้ก็เป็นคนนิ่ง
อุปนิสัยก็ถือว่านิสัยดีคนหนึ่ง พูดจาตรงไปตรงมาไม่เคยสร้างปัญหาอะไรให้กับทางสมาคม
แล้วก็เพื่อนนักกีฬาทีมชาติด้วยกันส่วนฝีมือกับผลการแข่งขันยิงปืน
ก็ถือว่าอยู่ระดับกลางกลางของสมาคมเป็นนักกีฬาที่มีวินัยดีคนหนึ่ง
ติดทีมชาติมาประมาณสามปีแล้วตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการคัดตัว
เพื่อจะไปแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพในปีหน้านะฮะ
นายชลิตรัฐบอกว่าจากประเด็นที่เป็นข่าวณขณะนี้
ทางสมาคมถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับคงจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว
และไม่มีผลต่อการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติที่จะลงแข่งขัน
เพราะว่าไม่ได้เป็นการผิดวินัยเกี่ยวกับกีฬายิงปืนนะ
ส่วนประเด็นที่ว่าโอ้โหครูส้มบอกได้เบี้ยเลี้ยงปีละเป็นล้าน
เอาไปให้ผอหมดเลยเนี่ยนะซื้อนู่นซื้อนี่ให้
ยืนยันว่าน่าจะเข้าใจผิดนะฮะเพราะทางสมาคมกีฬายิงปืนเนี่ยนะ
นายชลิดรัฐอุปนายกสมาคมบอกว่า
คือไม่มีจ่ายเบี้ยเลี้ยงแบบปีละเป็นล้านให้นักกีฬาสูงขนาดนี้
ส่วนภาพนี้ก็เป็นเหมือนกับที่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ค
ว่าเป็นการแลกแหวนแทนใจกันอะไรแบบเนี้ยก็เลยเนี่ยโพสต์ภาพแบบนี้
เอาล่าสุดครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้สัมภาษณ์ครูส้มนะฮะ นี่ครับ ซึ่งครูส้มยืนยันนะครับว่าการเซ็นสัญญาไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับ
ผอนะที่คบหากันอยู่แล้วเป็นกรณีเนี่ย นะก็ เป็นเรื่องที่เอาไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมนะครับ
เพราะไม่ได้รับความเป็นธรรมการร้องเรียนไม่ได้ต้องการให้ผอ กลับมาเป็นคนรักอีก แต่ต้องการเรียกศักดิ์ศรีของตัวเองคืน ค่ะ
พร้อมกับเปิดเผยว่าตั้งแต่คบกันมาพอก็ถือว่าเป็นคนดีเป็นคนร่าเริงนะ
แต่เมื่อเจอพบกับรักใหม่อะไรเนี่ย มันเหมือนกับคนโดนของไปเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ แต่ลักษณะของคนที่เปลี่ยน
จากหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าตามภาษาโบราณเขาเรียกว่าถูกของถูกไหม ที่ถึงขนาดไปหาหมอดูแล้วเอาดวงเอาวันเดือนปีของแกไป หมอดูก็ทักว่าเขาโดนของสกปรกจากการกิน เราก็เลยเชื่อ ค่ะ ก็เลยคิดว่าปกติเนี่ยผอเนี่ย
จะเป็นคนดีมากแปดปีที่อยู่กับพี่มาผอเป็นคนที่น่านับถือน่ารัก พูดเพราะสนุกอารมณ์ดี
พี่ไม่ได้ต้องการ ท่านผอมาเป็นเหมือนเดิมหรือมาเป็นคนรักหรืออะไรเหมือนเดิมไม่มีแล้วค่ะ
พี่ไม่ได้คิดการที่พี่เดินขึ้นศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยพี่ใช้เวลาคิดเป็นเดือน
จากเหตุการณ์ที่พี่เจอพี่ไม่ได้หึงหวงหน้ามืดแล้วเดินขึ้น
พี่ใช้เวลาคิดคิดแล้วคิดอีกแล้วก็มันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างจบได้
ท่านผอพูดเพื่อที่จะเอาพี่ออกจากชีวิตโดยที่ท่านไม่คำนึงเลย
ท่านพูดประโยคสำคัญออกมาในชีวิตท่านเลย
ผมไม่เอาแล้วยังตามให้ผมเอาอยู่ได้
น้องว่าแกสมควรพูดไหมอะ
ก็วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะ
ที่เหลือก็ต้องรอแต่ละฝ่ายที่ถูกพาดพิงออกมาชี้แจงกันต่อไป